จากเรื่องโคไปดูเรื่องของเจ้าถุยกันบ้างดีกว่า
ถุยหรือว่าเจ้าควายนี่แหละครับคุณผู้ชม
บอกเลยมันมีคุณค่านะคุณค่าทางการเกษตรในเรื่องของการช่วยเหลือกเกษตรกร
การทำไร่ไถนาก็ว่ากันไปแต่ที่จะให้ดูเนี่ย
บอกเลยว่าคุณค่าของเหล่าบรรดาเจ้าถุยที่จะได้เห็นเป็นล้าน
ทำได้อย่างไรไปติดตามกันครับ
ของควายงามที่ดูแล้วเนี่ยทรงคุณค่าการเป็นควายไทยมากๆเลยล่ะครับจะสวยงามและทรงคุณค่าขนาดไหนเนี่ยไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่เจ้าเม็ดเงินควายไทยเพศผู้รู้ภาษาคน ไปกันที่บ้านเลขที่ ยี่สิบสองทับหนึ่งหมู่ที่สองบ้านตะเคราะห์ตำบลด่านช้างอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาที่นี่เนี่ยเป็นบ้านของคุณบัวพันธ์ศรีสาลาแสง
เจ้าของฟาร์มศรีสาลาแสงคุณบัวพันธ์เล่าว่า
ตัวเขาเนี่ยได้เปิดฟาร์มเลี้ยงควายจำนวนกว่ายี่สิบตัว
และมีพ่อพันธุ์เป็นควายพันธุ์ไทยชื่อเจ้าเม็ดเงิน
ควายเพศผู้พันธ์ไทยแสนรู้สั่งได้ดั่งใจ
บอกเลยว่าสั่งปุ๊บมันทำปั๊บสั่งปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บมันทำปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บ
อย่างตอนนี้เนี่ยสั่งให้เจ้าเม็ดเงินนั่งนอนถ่ายรูป
เจ้าเม็ดเงินก็จัดให้ไม่เหลือ
จึงทำให้เป็นที่ต้องการของผู้ที่ชื่นชมและอนุรักษ์ควายไทย
สำหรับประวัติและสัดส่วนของเจ้าเม็ดเงินก็คือ
มันมีอายุห้าปีหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
มีเขายาวข้างละหนึ่งเมตร
เคยเข้าประกวดได้รางวัลชนะเลิศมาด้วยล่ะครับ
กับการประกวดควายงามในงานเจ้าพ่อพญาแหล่จังหวัดชัยภูมิเมื่อปี สองพัน
หกสิบเอ็ด และปัจจุบันนี้เจ้าเม็ดเงินเนี่ยมีราคาค่าตัวสูงถึงหนึ่งล้านห้าแสนบาท
ต่อกันที่เจ้าโชคกระบีควายตัวเท่าช้าง
ควายงามตัวนี้มีชื่อว่าโชคกระบี่
เป็นควายไทยที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากอุทัยธานี
จนตัวใหญ่สวยงามความสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร
น้ำหนัก หนึ่งพันสามร้อย กิโลกรัม
อยู่กับเจ้าของที่โชคเจ
ริญอำนวยฟาร์มจังหวัดกระบี
โดยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับ
มีคนมาขอซื้อในราคาสิบห้าล้านบาท

ก่อนส่งมอบให้ผู้ประกอบการโรงแรม
ทางเข้าเขื่อนเชี่ยวหลานมาเลี้ยงชั่วคราว
ให้เห็นความงามของควายไทย
และร่วมสร้างกิจกรรมท่องเที่ยวเพิ่ม
นอกเหนือจากการมาเที่ยวชมความงามของเขื่อนเชี่ยวหลานกุ้ยลินเมืองไทย
พร้อมทั้งทำเป็นศูนย์เรียนรู้ควายไทย
เรียนรู้การพัฒนาสายพันธุ

เรียนรู้การให้อาหารอาบน้ำควาย
ซึ่งก็สร้างความตื่นเต้นให้กับเด็ก
ที่ได้มาร่วมกิจกรรมได้เป็นอย่างดี
และสุดท้ายเรียกได้ว่าทรงคุณค่าสุดกับเจ้าแก้วฟ้า
พญาควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ไปกันที่สอนซีริฟาร์มควายไทย
ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่หกสิบหกทับหนึ่งหมู่ที่สองตำบลบางอย่าง
อำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรี
ที่นี่คือฟาร์มควายที่ได้มาตรฐาน
ทั้งสถานที่และวิธีการเลี้ยงจนทำให้ได้พันธุ์ควายที่มีรูปร่างขนาดใหญ่สมบูรณ์
ถูกต้องตามคุณลักษณะควายไทยแท้ทุกประการ
และไฮไลท์ของฟาร์มคุณพรมพิริยะสอนสิริหรือคุณเอกได้พาเราไปเจอกับพ่อพันธุ์ควาย
ขนานนามว่าเป็นพญาควายเผือกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรหนักประมาณ หนึ่งจุดสี่ ตัน
โดยมีความสูงเทียบเท่ากับคนตัวสูงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตร
ทางฟาร์มเนี่ยได้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าแก้วฟ้าซึ่งเป็นพ่อพันธุ์ที่ทางฟาร์มจะใช้เชื้อในการขยายพันธุ์
โดยคำนวณจากเชื้อที่ได้เพื่อนำไปเป็นเชื้อพ่อพันธุ์ในการทำผสมเทียมนั่นเองล่ะครับ